คุณผู้ชมคะทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกมาเตือนสำหรับเรื่องของการแชร์ข้อความหรือว่าโพสต์
ที่มีการดูหมินสถาบันเนี่ยนะคะ
คือออกมาเตือนว่าอย่าส่งต่อค่ะ
เพราะว่าคนที่ส่งต่อก็อาจจะตกเป็นผู้ต้องหาด้วยนะคะ
ถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจพบภายหลังก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดี
เพราะว่าคดีในลักษณะนี้มีอายุความนานถึงสิบปีเลยค่ะ
จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อความและคลิปวิดีโอ
ที่มีเนื้อหาหมินสถาบันเบื้องสูงบนสื่อโซเชียล
และมีการส่งต่อผ่านแอปพลิเคชันไลน์
ทำให้ล่าสุดนะคะพลตำรวจรีทรงพลวัฒนชัย
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องออกมาเตือน
โดยเตือนประชาชนแบบนี้ค่ะว่าอย่าส่งต่อนะคะ
ห้ามส่งต่อข้อความต่างเหล่านี้
หรือว่าโพสต์ต่างเหล่านี้เพราะว่าเป็นความผิด
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๔
ดังนั้นถ้าได้รับข้อมูลในลักษณะแบบนี้มา
ควรใช้ดุลยพินิจและไม่ส่งต่อ เพราะคุณอาจตกเป็นเหยื่อ คุณอาจจะต้อง
ถูกดำเนินคดีอาญาค่ะแล้วก็ยังถูกดำเนินคดีในความผิดตามพระราชบัญญัติ
คอมพิวเตอร์ซึ่งคดีนี้อายุความนานถึงสิบปีเลยนะคะซึ่งที่ผ่านมามี
ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูงแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่
คดี จับกุมแล้ว สิบ คดี อยู่ระหว่างติดตามตัวอีก สิบเจ็ด คดีสำหรับการ
ติดตามตัวผู้กระทำความผิดและหลบหนีอยู่ต่างประเทศนั้น
ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
นายกรัฐมนตรีได้สั่งให้เร่งติดตามตัวผู้กระทำความผิดค่ะ
โดยประเทศไทยมีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับต่างประเทศรวม สิบหก ประเทศนะคะ
ส่วนประเทศอื่นที่ไม่มีสนธิสัญญาดังกล่าวก็จะอาศัยความสัมพันธ์ทางการทูต
ขณะเดียวกันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้ตำรวจสากลประสานและให้ข้อมูลผู้กระทำผิดเพื่อประสานขอความร่วมมือด้วยค่ะ